ก็คือพวกเราทุกคนต้องมา มาร่วมกันทั้งหมด
ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่แบบ โอ้
ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยรับผิดชอบตรงนี้นะคะ เราอยากขอความเห็นใจจากภาครัฐจริงๆ สิ่งที่คิดว่ารัฐควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง จริงๆ
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าภาครัฐทำได้ดีมากเลยแต่
ผิดพลาดจากตรงเนี้ยที่มีการรับนักการทูตเข้ามาแล้วก็รับทหารเข้ามาแล้วก็
อาจจะเป็นความสตริกที่มีการปล่อยให้มานอนที่ โรงแรมในตัวเมืองเลย
ซึ่งใกล้กับชุมชนมากๆ แล้วก็ความเข้มงวดในการดูแลตรงนี้ค่ะ
ที่ปล่อยให้เขาออกมาเดินกันแบบได้ขนาดนี้ แต่จริงๆถ้าถ้าภาครัฐมี
นโยบายที่เข้มงวดแล้วก็อยู่ในช่วงของกักกันในช่วงของสนามบินอย่าง
แอนก็คิดว่ามันจะไม่เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น ก็คืออยากให้อืม ค่ะ
ทุกฝ่ายเข้าใจเห็นใจตัวคือ เห็นใจคนระยองเห็นใจพวกเราพ่อค้า
แม่ค้าที่แบบเออทุกคนที่ทำ กิจการ มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ห้างห้างของเรา เพิ่งกลับมาเปิด
ที่ถูกกระทบ แต่ว่าอันเนี้ยมันเกิดอานุภาพที่แบบว่าทั้งจังหวัดระยองเลย
ที่แบบโรงแรมกำลังจะดีทุกอย่างกำลังจะดีอะค่ะอยากขอว่าตรงเนี้ย